มีคนเมาเหล้าเข้ามามาอารวาส

จริงคลิปนี้นะคุณนะมีเสียงด้วยนะ

อ่าโอเค โอ้โห
สิพอเจอแบบนี้ก็กลัวเรื่องความปลอดภัยอะ

ชาวบ้านที่แม่สาน้อยอำเภอแม่ริมที่เชียงใหม่เนี่ย

แกว่งไปมาเที่ยวร้านชาวบ้านไปทั่วแบบนี้
แล้วคุณพอไปดูประวัตินะผู้ชายคนนี้เขาเพิ่งได้ประกันตัวมา
เขาโดนคดีทำร้ายร่างกายคู่อริคือเอามีดแทง
แล้วพอออกมาปั๊บนะประกันตัวออกมาเสร็จเอาดื่มเหล้า

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขากลับเข้าไปในบ้านพักตัวเอง
แล้วก็ส่งเสียงโวยวายตะโกนท้าทายไปทั่วเลย
ตำรวจพยายามนะไปพูดดี
ใจเย็นสงบสติอารมณ์ก่อน
เดี๋ยวจะพาไปทำให้ใจเย็นมานอนที่โรงพักไหม
ตำรวจต้องพูดภาษาเหนือด้วยนะฮะบอกว่าบัดเดียวบัดเดียวนี้
ประเดี๋ยวนี้นี่คือตอนนี้มีให้เลือกสองทาง
เดียวนี้มีสองทางให้เลือกเนอะ
ทางที่ว่าคืออะไรคุณผู้ชม

ไม่เหรอ ผมจะรับบ้าน นอน ผมจะรับบ้านพี่ใหญ่พี่ใหญ่ผมรับบ้าน เออ อ่า

คือเขาจะขอนอนรอภรรยาเขาอยู่ที่บ้าน

คือตอนนี้นะมีทางให้เลือกสองทาง
ก็คือเราจะนอนอยู่ที่บ้าน
ใช่คือเขาก็เลือกนอนอยู่ที่บ้านไงแต่ชาวบ้านกลัว
ชาวบ้านบอกว่าคุณตำรวจคุณตำรวจต่อให้เขารับปากแล้ว
คุณตำรวจอย่าเพิ่งไปได้ไหมรออยู่ก่อนได้ไหม
กลัวว่าพอตำรวจหันหลังกลับปั๊บเดี๋ยวผู้ชายคนนี้จะมาอารวาส
สุดท้ายนะตำรวจก็เลยจัดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครอง
คือให้อยู่ดูแลชาวบ้านชาวบ้านเขาค่อยแบบ โล่งใจ
ชาวบ้านบอกตำรวจเจ้าตำรวจอยู่นี่ก่อนต้วยกันนะเจ้า
อย่าเพิ่งไปไหนนะเจ้าเนี่ยชาวบ้านกลัวนะเจ้าเนี่ยฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะอันนี้เขาก็เมาเหล้าเนอะ
และอารวาสโวยวายแบบนี้ครับ